ข่าวนี้ไม่จบการขายค่ะคุณผู้ชมแถมปังกว่าเดิมอีก
คุณผู้ชมจำได้ไหมเพจหญิงแกร่งหัวใจเหล็กเคยมาไลฟ์ขายตังโม
ที่ตังโมเป็นร้อยตันขายโลละสองบาทตอนนั้นนะคะ
คราวนี้มาไลฟ์ขายอีกแล้ว ไลฟ์ขายอะไรดูพร้อมกันค่ะ ครับ
โลละสี่บาทจ้ะ สี่บาท ดอกสวย บอกตรงๆว่าดอกสวย
ดอกงามดอกใหญ่ ไปหาคนงานมาเก็บเองนะคะ
เจ้าของสวนเขาก็แย่แล้วเพราะว่าผลกระทบมันเป็นแบบภัยธรรมชาติ
จะได้ตุ่มได้ตังค์สักน้อยอะพายุมันก็มาเมื่อคืน
ซัดกันหนำเลยนะเพื่อนๆ เจ้าของเขาก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วก็ต้องขายไปเลยสี่บาท
ใครอยากได้ก็ตะกิ๊บทักมาให้เบอร์โทรไปแล้ว
เป็นเบอร์เจ้าของสวน เจ้าของไร่เนี่ย เป็น
อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ฟักใหญ่
นี่ น่ารักนะสี่บาทเออสี่บาทนี่แหละค่ะคุณผู้ชม โอ้

ใช่ค่ะคือที่ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไร
มันมีผลกระทบไงจากพายุลูกเห็บ
ก็เลยต้องเก็บผลผลิตเร็วกว่าปกติเนี่ยนะคะ
นี่แหละหลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าเออจำได้

นี่คือคุณวิรัชยาพร
ไปช่วยไลฟ์ขายพืชผลทางการเกษตรอีกหลายรอบเลยอะเราก็อ่านข่าวไปตลอดนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ไลฟ์ชวนให้ช่วยซื้อข้าวโพดหวานของเกษตรกรที่ตำบลวังทอง
ที่อำเภอศรีสำโรงของสุโขทัยค่ะ

ปุ๋ยค่ะคนงานให้ได้คืนบ้างเล็กน้อยนะ
เพราะว่าต้นข้าวโพดตอนนี้มันถูกพายุฤดูร้อนซัดกระหน่ำ
ต้นข้าวโพดก็ล้มระเนรนาศเลย
ซึ่งคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ตาย

เอาทำยังไงต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตเอามาขายโดยเร็ว
ทีนี้พอไลฟ์ไปไม่ทันข้ามวันเท่านั้นแหละ
เหมือนกับที่ผ่านมาเลยคือออเดอร์ถล่มทลาย
คนมาซื้อคนติดต่อโทรศัพท์มาสายทำไม
ข้อความนี้เด้งแบบรัวตอบแชทไม่ทันเลยนะคะ
ซึ่งใครที่ดูอยู่ตอนนี้ถามว่าหมดหรือยัง
ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมเพราะว่าข้าวโพดมันมีเยอะมาก

ก็เลยแนะนำว่าใครอยากช่วยเหลือกเกษตรกรเนี่ยนะ
ติดต่อที่ไร่ข้าวโพดโดยตรงได้เลยเหมือนกันนะคะ